ขณะที่ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยนักฟุตบอลหลายๆคนก็เริ่มที่จะหันไปจับธุรกิจนะครับ
อดิศรพรมรักกับธิริพันธ์พ่วงจันทร์ก็ทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟเปิดมาได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ
ยอดขายทั้งสองคนบอกเลยว่าตอนนี้ขายดีมากครับดีเกินคาดเลยนะครับ
ไปดูธุรกิจกันหน่อยนะครับของเจ้าเก่งอดิศรพรมรักแล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
สองนักเตะทีมชาติไทยได้ร่วมกันเปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนนะครับ
สาขาตลาดหลังกระทรวงการคลังและได้เปิดบริการไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของไทยรัฐของเรานะครับก็ไปเยี่ยมเยี่ยนกันหน่อยนะครับ
แล้วก็ไปอุดหนุนกิจการของทั้งคู่ด้วย
ซึ่งพบว่าตลอดทั้งวันมีทั้งบรรดาแฟนฟุตบอล
แล้วก็บุคคลทั่วไปที่แวะมาอุดหนุนกาแฟ
รวมถึงแสดงความยินดีอย่างไม่ขาดสายนะครับ
อดีศรแล้วก็ธิติพันธ์เนี่ยได้เปิดเผยว่า
จุดเริ่มต้นมาจากความสนิทสนมของทั้งคู่นะครับ
รวมถึงแฟนสาวก็มีความสนิทสนมกันนะครับ
จึงทำให้เป็นที่มาของการร่วมกิจการในครั้งนี้นะครับ
โดยลงทุนไปประมาณ สองล้านห้าแสนบาท

อย่างที่บอกครับลูกค้าไม่ขาดสายเลยนะครับ
มีการบอกว่าทำรายได้ต่อวันเกือบ สองหมื่น บาทด้วยกันนะครับ
โดยในช่วงนี้ทั้งอดีศรแล้วก็ธิติพันธ์นะครับ
จะเข้ามาดูกิจการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ
และเมื่อฟุตบอลกลับมาเริ่มซ้อมแล้วก็แข่งขัน
ก็จะมอบหมายให้แฟนสาวของทั้งคู่ ร่วมกันดูแลนะครับ
ถือว่าบรรยากาศอบอุ่นนะครับในเรื่องของการที่ทั้งคู่ตัดสินใจมาตรงนี้
แล้วก็เหตุผลที่ทั้งคู่ตัดสินใจมาเปิดร่วมกัน
ก็บอกว่าเป็นการที่จะทำให้ทั้งคู่ได้ฝึกวินัยในตัวเองด้วย
เพราะว่าการมาเปิดกิจการตรงนี้เนี่ยก็ต้องฝึกตื่นและนอนให้ตรงเวลานะครับ
อย่างที่บอกก็คือพอมีกิจการที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น
ทำให้ทั้งคู่ได้มีการบริหารจัดการชีวิตควบคู่กันไป
แล้วก็เป็นทักษะที่นำไปใช้กับฟุตบอลได้ด้วยนะครับ
ตรงนี้ทั้งคู่ก็หวังที่จะนำทักษะตรงนี้เนี่ยไปเรียนรู้ต่อไปนะครับ
ก็บอกว่าจริงแล้วการมาเปิดร้านกาแฟก็ยากพอสมควรนะครับ

ก็ช่วงนี้เปิดถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ

ทั้งคู่ฝากบอกว่าก็มองขึ้นมาข้างบนแล้วเดินขึ้นบันไดมานิดนึงนะครับ

มีเสียงสัมภาษณ์ทั้งคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับ

แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงจะทำยังไงไม่รู้เป็นยังไง
แต่พอได้มาทำมันไม่ใช่แค่เราแค่เปิดเราขายได้เลย
เราต้องไปจดทะเบียนบริษัทนะเหนื่อยแล้วก็แบบดูแลมีลูกน้องอีกสองคน
ที่ต้องดูแลไม่ใช่เราดูแลแค่สี่คนก็ค่อนข้างที่จะต้องเรียนรู้พอสมควร
มันก็เหนื่อยพอสมควรแต่ว่าพอทำแล้วเราก็สนุกนะ
เพราะว่าผมตั้งแต่เปิดร้านมาก็จริงแฟนผมบอกไม่ต้องมาก็ได้
แบบมาเฉพาะวันที่มีคนมาหาอะไรอย่างนี้ก็พอแต่ผมแบบเหมือนสนุกก็เฮ้ยเราอยากเข้าทุกวัน
เราได้ นอนตรงเวลามากนอนเร็วขึ้น ตื่นตื่นก็ตื่นแปดโมงเก้าโมงเป็นการเป็นพักผ่อนพอพอดีเลย
เราก็จะไม่ไปนอนดึกแบบดูหนังอะไรมันฟิก
เพราะว่ามันก็มันทำให้ตารางชีวิตเราเปลี่ยนไป
แล้วก็ส่วนเรื่องฟุตบอลอะไรอย่างนี้มันก็
ผมคิดว่าในช่วงนี้เราก็มาได้
เราเป็นช่วงโควิดพอดีเราก็ได้มาเลี้ยงรู้มาพัก
จากที่เราอยู่บ้านมาอยู่ร้านกาแฟสบายเจอผู้คนมากมาย
ได้คุยหลายคนผมว่ามันแฮปปี้ดีครับ
เดือนหนึ่งนี่ขายได้คือวันหนึ่งเนี่ยขายได้
เดือนหนึ่งก็หกแสนปีหนึ่งเนี่ยเจ็ดล้านสองแสนนะครับ
ต่อไปเรียกเก่งเรียกนิวอย่างเดียวไม่ได้

ถูกต้องนะครับติดตามไปช่วยเหลือกิจการเขาได้